ท่านผู้ชมครับ ดูกรณีที่สืบเนื่องจากเรื่องของทุนจีนสีเทาหน่อย
ค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะเป็นคนออกมาเปิดเผยเอาไว้
แฉไว้ขบวนการของทุนจีนสีเทาที่เข้ามาแฝงตัวทำธุรกิจสีเทาอยู่ในประเทศไทย
ก็ถูกกวาดล้างไปเยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะตู้ห่าวนะฮะ
ที่ถูกแจ้งข้อหายาเสพติดจากผับจิ้นลินแถวยานวา
วันนี้เนี่ยสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยสอสอบัญชีรายชื่อนี่โพสต์
เฟซบุ๊กส่วนตัว บอกข่าวด่วน มีมือปืนลับ
รับสารภาพว่ารับงานสั่งเก็บชูวิทย์ ยังไม่ลงมือ
เพราะเกรงใจผม นี่ฮะนี่บอกเพราะเกรงใจผม
ก็เลยไม่ลงมือ เออมันยังไงกันเนี่ยนะฮะ
สืบเนื่องจากการเปิดโปรงขบวนการทุนจีนสีเทาหรือเปล่า
หรือแบบไหนอะไรยังไง เราสอบถามไปยังสสมงคลกิจนะฮะ
เพราะสสมงคลกิจเนี่ยให้ข้อมูลนะครับบอกว่า
มีคนเนี่ยสั่งเก็บจ้างมือปืนสังหารคุณชูวิทย์นะ
คือถ้าเกิดว่าจะเปิดเผยชื่อคนสั่งเก็บ
ต้องจ่ายเงินให้ซุ้มมือปืนสองล้านอะอืมอ่า
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับคุณมงคลกิจนะครับ
เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะไปงานเสวนาทิศทางพลังงานไทย
เราก็เลยตามไปขอคุยด้วยหน่อยนะครับที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่นะครับ
คุณมงคลกิจบอกว่าอย่างนี้ เรื่องของคุณชูวิทย์เนี่ย
ทราบมาตั้งแต่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงเปิดโปรงเรื่องทุนจีนสีเทา
ที่โรงแรมของคุณชูวิทย์ แล้วมีคนเนี่ยส่งข้อความมาเตือนนะ
บอกว่านี่คุณชูวิทย์เนี่ยเขามีคนลงขันกันนะที่สั่งมือปืนเนี่ยมาเก็บเลย
คุณมงคลกิจบอกเขาก็เป็นห่วงมากเพราะว่าที่คุณชูวิทย์แถลงเนี่ยนะ
แฉเนี่ยมันกระทบกับผลประโยชน์ของกลุ่มทุนจีนสีเทาค่อนข้างเยอะ
เป็นพวกมาเฟียทั้งนั้นและคุณมงคลกิจเอง
เคยเป็นลูกพักของคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์นี่เป็นอดีตหัวหน้าพักการเมืองนะฮะ พรรค
ประเทศ หัวหน้าพรรค รักประเทศไทยนะครับ สมัยเป็นพรรคต้นตระกูลไทยเมื่อปีสี่สี่ถึงสี่หกพรรคนั้นนะฮะ
สมัยเป็นพรรคต้นตระกูลไทยนะครับปี สี่สิบสี่ ถึง
คุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่า คุณมงคลกิจบอกว่าเคยเป็นลูกพักของคุณชูวิทย์
ในฐานะที่ตัวเขาเองก็มีพักพวกเยอะนะเป็นนายทหารทั้งสายเหี่ยวสายพิราบ
พอทราบเรื่องมือปืนจะมาเก็บคุณชูวิทย์ ก็เลยส่งสายไปหาแล้วฝากไปบอก
บอกว่าถ้าใครรับงานเนี่ยอย่าไปรับนะเพราะคุณชูวิทย์เป็นพวกผม
ถ้ายังไงคุยกันก่อนอย่าเพิ่งลงมือเพราะคุณชูวิทย์เป็นปูชนียบุคคล
บอกว่าภารกิจนี้เนี่ยมีคนสั่งงานมาแล้ว
ถ้าจะยกเลิกให้โอนเงินมาให้หกแสนบาทได้ไหม
หรือถ้าอยากรู้ต้นต่อว่าใครจ้างวานว่าใครจ้างให้เก็บคุณชูวิทย์นะ
ต้องขออีกสองล้านบาทเพราะเป็นเรื่องของความลับ
ซึ่งคุณมงคลกิจบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากกว่านี้นะครับ
แต่ได้มอบข้อมูลนี้ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้ว
เขาส่งข้อมูลมาว่า คือตอนนี้เขายังไม่ได้ลงมือ
เขายังไม่ได้ลงมือแต่ขอ ขอหกแสน ขอหกแสนเพื่อไม่ไม่ลงมือ
แต่ถ้าอยากรู้ว่า ใครเป็นคนจ้างงานอีกทีหนึ่ง ให้ขออีกสองล้าน ขออีกสองล้าน

ให้ตำรวจผู้การสืบไปแล้วผู้การสืบห้าไปแล้ว
สุดท้ายแล้วก็เลยไม่รู้ว่าคุณมงคลกิจเนี่ย
จ่ายเงินไปเพื่อให้หยุดรับงานหรือเปล่า
หรือว่าอยากจะรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนจ้างวาน
แต่คุณมงคลกิจนะฮะบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย
มือปืนเนี่ยไม่ได้ลงมือนะเพราะว่าเกรงใจคุณมงคลกิจ
แล้วคงกลัวด้วยรู้ว่าถ้าลงมือไปเนี่ย
ยังไงก็ต้องถูกจับนะฮะขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เลยส่งเรื่องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว นี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ออกมาเปิดเผยเรื่องทุนจีนสีเทาหรือไม่อย่างไรก็ไม่แน่ใจ
แต่วันนี้คุณชูวิทย์นะครับไปที่สำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
เพื่อเอาหลักฐานต่างไปมอบให้กับคณะทำงานของอายการสูงสุด
ในคดีของนายตู้ห่าวที่เป็นหนึ่งในกลุ่มทุนจีนสีเทา
ซึ่งถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการครอบครองยาเสพติดนะฮะ
แต่ไม่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการฟอกเงิน
คุณชูวิทย์ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะหลุดคดี
เกิดหลักฐานเรื่องการ ครอบครองยาเสพติดหรือว่าจะค้ายาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เกิดมันสาวไม่ถึงแล้วหลุดมาเนี่ย ค่ะ
นี่ฟอกงงฟอกเงินในขบวนการเกี่ยวกับทุนจีนสีเทานี่
ไม่มีการยึดทรัพย์อะไรเลยนะไม่รู้ทรัพย์สินเนี่ยถ่ายเทไปถึงไหนแล้ว
ก็เลยเอาไปยื่นกับอายการสูงสุดว่าขอให้แจ้งข้อหานี้ด้วยนะ
เกรงว่าจะหลุดคดียิ่งหากช้าเนี่ยจะถูกโยกย้ายถ่ายเท
ทรัพย์สินของขบวนการของนายตู้ห่าวทั้งหมดได้
แม้นายตู้ห่าวตอนนี้จะอยู่ในเรือนจำ
แต่ก็มีนอมินีมีคนอีกเยอะที่กำลังช่วยเหลืออยู่
ส่วนเรื่องถูกมือปืนนะจะตามเก็บ
แล้วคุณมงคลกิจออกมาแถลงเนี่ยนะฮะออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับ
คุณมงคลกิจบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้ก็แล้วกัน
บอกไม่ให้ฆ่ากับเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่ามีข้อมูลว่ากลุ่มคนจีน
ที่ถูกกักอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ผู้ที่อยู่ในผับจินหลินย่านยานาวา
ที่ไม่ได้ถูกดำเนินคดีเพราะตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด
ตอนนี้กำลังมีการเจรจาเพื่อติดสินบนกับเจ้าหน้าที่
คนละห้าล้านบาทเพื่อให้ปล่อยตัวออกมา
แล้วจะเช่าเครื่องบินเหมาลำไปลงที่พนมเปนกัมพูชา
เนื่องจากยังไม่กล้ากลับประเทศจีนเพราะมีคดียาเสพติด
ก็เลยฝากขอเตือนไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ว่าคิดให้ดีหากจะรับเงินจากกลุ่มคนจีน
เพราะคุณชูวิทย์บอกว่ามีข้อมูลสำเนาพาสปอร์ต
ของกลุ่มทุนจีนสีเทาทุกคน